บุกไปแทงผู้ชายคนนึงถึงในห้องพัก
เขาบาดเจ็บสาหัสและสุดท้ายเขาเสียชีวิต
ประเด็นต้นเรื่องมันก็คือตัวผู้ชายที่เสียชีวิต
เนี่ยค่ะเขาทะเลาะกับภรรยา

โทรไปเรียกเพื่อนชายคนสนิทที่ทำงานให้มาช่วย
แล้วเพื่อนชายคนสนิทพาเพื่อนมาอีกสอง

คือเจ้าหน้าที่กำลังพยายามช่วยชีวิตนะคะ
นายสุริยาสุธารัฐอายุยี่สิบห้าปี

คือตอนแรกบาดเจ็บสาหัสนอนหายใจรวยรินอยู่นะคะ

จมกองเลือดอยู่ในห้องพักแถวเคหะเมืองใหม่
ที่บางเสาทงสมุทรปราการ
แต่สุดท้ายเขาก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีหนึ่งคืนที่ผ่านมานะคะ
คุณผู้ชมคะมีภาพจากกล้องวงจรปิด
หน้าหอพักในชุมชนเคหะเมืองใหม่บางพลี
ภาพนี้ค่ะผู้ชายสามคนนี้ค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าหอพักของผู้เสียชีวิต
แล้วก็เข้าไปในหอพัก ไปที่ห้องพักชั้นห้านะคะ
เดี๋ยวต่อเนื่องไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดชั้นห้า
เข้าไปได้แล้วขึ้นไปชั้นห้าเนี่ยค่ะ
กลุ่มผู้ก่อเหตุไปหน้าห้อง
เคาะประตูเรียกผู้หญิงผู้หญิงให้เปิดประตูให้
สุดท้ายโอ้โห ผู้ก่อเหตุกรูกันเข้าไปในห้องอะ
แล้วนายสุริยาถูกแทงอยู่ในห้องนะคะ
บาดเจ็บสาหัสและไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
หลังเกิดเหตุตำรวจควบคุมตัวผู้ก่อเหตุทั้งสามคนค่ะ
ในเปรมสุขทองโคตรอายุ ยี่สิบสี่ นายจิรพันธ์หินนอกอายุ ยี่สิบ
นายชัยยาศรีวงศาอายุยี่สิบสี่นำตัวไปสอบปากคำและดำเนินคดี
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
เพราะว่าเอามีดเป็นมีดทำครัวช่วยกันจ้วงแทงท้องนายสุริยาค่ะจนเขาเสียชีวิต
นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุเพื่อตามความคืบหน้านะคะ
ในห้องที่เป็นจุดเกิดเหตุยังมีคราบเลือดอยู่เลยค่ะ
ผนังก็ยังมีร่องรอยแล้วก็มีการต่อสู้นะคะ
ข้าวของในห้องกระจัดกระจายเนี่ยคือสภาพในห้องมันเป็นแบบนี้
ไอ้ที่เราทำภาพเป็นสีขาวดำมันคือเลือดนะคะ
ตอน นักข่าวของเราเข้าไปถึงคือแดงเต็มพื้นเลย

ทีมข่าวได้ข้อมูลจากคนในหอพัก บอกว่าห้องเนี้ยที่จุดเกิดเหตุเนี่ย
เป็นสามีพระยาคู่หนึ่งเขามาเช่าอยู่
อยู่ได้สามเดือนเขาทะเลาะกันบ่อย
ฝ่ายหญิงชอบไปเที่ยวกลางคืน
ฝ่ายชายไม่อยากให้ไปเลยทะเลาะกัน
ตัวฝ่ายหญิงก็คือนางสาวกนิษฐาสายุทธ์หรือนิวอายุยี่สิบสองนะคะ
เป็นภรรยาของผู้เสียชีวิตตำรวจก็เรียกไปสอบปากคำ
เธอบอกว่าเธออยู่กินกับนายสุริยาได้ห้าเดือน

แต่ไม่ได้เที่ยวบ่อยแต่ชอบเที่ยว
ฝ่ายชายก็ชอบดื่มเบียร์เหมือนกันนะแล้วก็ชอบชวนทะเลาะ
ก่อนเกิดเหตุสามีเห็นเธออาบน้ำแต่งตัวคิดว่าเธอจะออกไปเที่ยว
ทะเลาะกันเธออ้างแบบนี้นะคะ
เธอบอกว่าสามีคว้ามีดขึ้นมาก่อนมาขู่เธอเธอกลัว
โทรหาเพื่อนชายคนสนิทในที่ทำงานว่ามาช่วยหน่อยมาช่วยเคลียร์หน่อย

คุณผู้ชมคะนายเปรมศุกร์ค่ะ
ซึ่งก็เป็นหนึ่งในผู้ก่อเหตุ
เป็นเพื่อนชายคนสนิทของนางสาวกนิษฐา
นี่นะคะ ทำงานที่เดียวกันกับนางสาวกนิษฐา
เขาก็เล่าให้ฟังว่าก็ก่อนเกิดเรื่อง
กนิษฐาโทรหาเขาบอกมาช่วยหน่อยมารับหน่อย
ทนสามีไม่ไหว ก็เลยไปช่วย
พาเพื่อนไปด้วยอีกสองคนรวมเป็นสาม
ตั้งใจว่าจะไปช่วยเคลียร์ปัญหาจริง

ทางฝั่งผู้เสียชีวิตก็คือสามีของกนิษฐา
มีมีดเอามีดมาฟันหางคิ้วเพื่อนเขาก่อน
ก็เพื่อนเขาที่ชื่อนายชายาเนี่ยที่เป็นหนึ่งในผู้ก่อเหตุนะ
โดนฟันที่หางคิ้วยังมีแผลอยู่เลยยังมีหลักฐานเลย

แล้วหลังจากนั้นมันก็มีเหตุชุลมุนกันเกิดขึ้น ตอนนี้เขาไปม่วงอยู่ข้างใน ได้สองเดือน ก็ทำงานอยู่ด้วยกันแล้วทีนี้แล้วทีนี้ผมไปเที่ยวมาแล้วพอดีแฟนไอ้น้องเขาเลยโทรหาผมอีกไม่ได้แล้วมันก็ร้องห่มร้องไห้ ผมว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปรับถ้างั้น ผมเลยแต่ว่าน้องบอกว่า สองเดือน
ส่วนนายจิรพันธ์ค่ะหนึ่งในผู้ก่อเหตุก็คือเป็นเพื่อนของนายเปรมสุข
เขาบอกว่าตอนแรกก็นอนอยู่ที่ห้องเปรมศุกร์โทรมา
ใช้คำว่าเปรมสุขอ้อนวอน
โทรมาอ้อนวอนว่าพาไปส่งหน่อย
ไปช่วยน้องผู้หญิงเขาหน่อย

สามีของผู้หญิงสามีของกนิษฐา

แล้วก็มาทำร้ายเพื่อนเขาแล้วมันก็ชุนละมุน
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ

หอพักหกชั้นในซอยเทศบาลบางเสาทงสามสิบหก
คือทีมข่าวก็เจอคราบเลือดอย่างที่บอกคุณผู้ชมไป
แล้วก็เป็นจุดที่รถพยาบาลไปจอดรับผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ตามทางเดินก็เต็มไปด้วยเลือดยาวไปจนถึงชั้นห้า
ยาวไปจนถึงหน้าห้องเกิดเหตุ
ในห้องพื้นผนังก็เต็มไปด้วยเลือด
คือทีมข่าวเนี่ยได้คุยกับภรรยาของผู้เสียชีวิตก็คือกนิษฐานะคะ
ได้คุยอีกรอบนึงเพราะเธอกลับเข้าไปเก็บของในห้องค่ะ
แต่คราวนี้เธอบอกสั้นแค่ว่า
อยู่ที่นี่กับสามีได้สามสี่เดือน
หลังจากนี้พอสามีเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
เธอก็คงจะย้ายออกจากห้องนี้
รับศพสามีไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ชาวบ้านที่อยู่ในที่เกิดเหตุนายเขมชาติให้ข้อมูลเพิ่มเติม
กลางดึกได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้องขอความช่วยเหลือ

แต่สภาพคือแขนตกลงมาจากเปรย์เหมือนแบบ คืออาการหนักแล้วอะค่ะ
แล้วเห็นว่ามีแผลถูกแทงเลือดไหลนองเยอะมาก

เราหามปีมาคือมันอ่อนหมดแล้วอะ

ด้านหน้าไม่ได้ยินครับขอความช่วยเหลือครับ